มาดูขโมยคนนี้ก่อนค่ะเขาเป็นนุ่มปวสอไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง
ก็เลยไปขโมยสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจก็สามารถที่จะรวบตัวได้ค่ะ
โดยกล้องวงจรปิดในร้านทองไทยสิริปากซอยเทียนทะเล
ถนนบางขุนเทียนชายทะเลเขตบางขุนเทียนเนี่ย
บันทึกภาพได้คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมผู้ชายคนนี้เขาเอาสร้อยเนี่ย
สร้อยมาลองสวมดูขอดูสร้อยหนึ่งบาทหนึ่งเส้นกว่าสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
ทีนี้พอทางร้านส่งสร้อยให้ปั๊บลองสวมวิ่งออกจากร้านเลยค่ะ
แล้วจังหวะที่วิ่งออกไปนะคุณโชคดีโชคดีอะ
ตำรวจเขาอยู่แถวนั้นพอดีเป็นตำรวจชุดสายตรวจแล้วก็ชุดสืบสวน
ตำรวจนครบานสแหมดำตรวจตราในระแวกนั้น
ก็เลยไล่จับคนร้ายได้แบบทันควันนะคะ
เพิ่งเกิดเมื่อวานตอนเย็นนะคะ
แล้วก็จากการสอบสวนคนร้ายคือนายสุชาติเขียวอ่อนวัยสิบเก้าปี
เขาก็รับสารภาพนะคะว่าที่ก่อเหตุเนี่ย
ต้องการจะเอาสร้อยคอไปขายแล้วก็เอาเงินไปจ่ายค่าเช่าห้อง
เดือนนึงเขาต้องจ่ายค่าเช่าห้อง สองพันห้าร้อย บาท
แต่เนี่ยติดมาค้างมา สาม เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทไม่มีตังค์ไปจ่าย
ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะจะต้องย้ายออกจากห้องเช่า
แล้วห้องเช่านี้เขาก็อยู่กับแม่แค่สองคน
แม่เป็นแม่บ้านทำความสะอาดรับจ้างทำความสะอาด
ก็เลยสงสารไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ห่วงแม่ก็ห่วงอยากได้ตังค์มาจ่ายก็อยากได้
ก็เลยมาก่อเหตุนะคะชิงสร้อยคอทองคำครั้งนี้
ตำรวจก็จะดำเนินคดีกับนายสุชาติค่ะ
ข้อหาวิ่งราวทรัพย์โทษจำคุกไม่เกินห้าปี
แล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะคะ ครับ